พาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุทาหรณ์คลิปหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเนี่ยถามทั้งสองท่านก่อนว่า
ปกติเราเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะมีสุนัขอยู่บริเวณหน้าร้าน
เคยโดนเห่าเคยโดนกัดหรือว่าเคยโดนอะไรบ้างไหมคะ?
บางทีเขาก็ชินคนนะ งูที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ อืม
คือคนเข้าคนออกเยอะไงเขาอาจจะชินอาจจะไม่หา
แล้ว เออหลับ สบาย ไม่ไม่ได้ แอร์อยู่ด้วยก็เลย ไม่มีเวลามาระแวง กัดเรา

แต่ว่าคลิปที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยเป็นคลิปน้องวัยสามขวบ
โดนสุนัขค่ะคุณผู้ชมสุนัขที่อยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ
กัดจนบริเวณใบหน้าเนี่ยเวอะไปด้วยแผลค่ะ
ตอนนี้อาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ถูกแชร์กันในเฟซบุ๊คของหญิงสาวที่ชื่อว่า

บอกว่าหลังจากที่พาหลานสาวไปร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าหลานของเธอถูกสุนัขกัดนะคะ
ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นแหละค่ะ
ส่งผลให้มีบาดแผลเป็นเขี้ยวสุนัขเต็มใบหน้า
พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐช่วยออกกฎหมายคุ้มครองประชาชนดูแลสุนัขจรจัด
เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุยังไม่สามารถที่จะหาตัวผู้รับผิดชอบได้
แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
นางสาวพัทราพรทัศนาอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นน้าของน้องมุก เด็กที่ถูกสุนัขกัดเนี่ยนะคะ
บอกว่าเด็กหญิงผู้เคาะร้ายคนนี้อายุเพียงสามขวบเท่านั้น
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในชุมชนเอื้ออาทรโครงการสองซอยท่าข้ามเขตบางขุนเทียนค่ะ
หลังเกิดเหตุนางสาวพัทราพรซึ่งเป็นน้าของเด็กเนี่ยนะคะแล้วก็นางสาวจุธามาศซึ่งเป็นยายของเด็ก
ก็ได้ไปสอบถามกับผู้จัดการร้านเพื่อที่จะขอดูกล้องวงจรปิด
แต่ผู้จัดการร้านเนี่ยก็ไม่ได้เปิดให้ดูได้แต่เล่าให้ฟังว่าจากการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงขณะเกิดเหตุพบว่าน้องมุกได้ถูกสุนัขจ้องมองขณะเดินตามยายออกจากร้าน
น้องมุกได้หยุดจ้องสุนัขกลับด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่สุนัขตัวดังกล่าวเนี่ยนะคะจะกระโดดกัดสองครั้ง โดยที่ไม่ได้ไปหาเรื่อง
น้องมุกไม่ได้ไปหาเรื่องหรือว่าเหยียบหางสุนัขแต่อย่างใด
จากนั้นยายน้องมุกแล้วก็ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ช่วยกันหามแล้วก็นำตัวน้องมุกส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่อยากที่จะไปโทษใคร เพราะว่ายายของเด็กเองก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นประมาทที่ไม่ดูแลหลานให้ดีนะคะ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
สำหรับอาการน้องมุกตอนนี้ขณะนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าบริเวณลูกตาก็ยังคงมีอาการบวม เพราะฉะนั้นใครที่ไปเข้าร้านสะดวกซื้อบ่อยๆ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยนะคะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องหายไวๆด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังบางทีแล้วเราไม่รู้ไง ว่าบางที่ แล้วสุนัขที่เขานอนอยู่บางทีเขาอาจจะนอนหลับสบาย ใช
หรือบางทีเขามีอารมณ์หุดหงิดคนเข้าออกเยอะอาจจะต้องมาแว้งกัดได้
บางทีเราไปไว้วางใจไงเห็น ว่าสุนัขก็อยู่หน้าร้าน สะดวกซื้อเป็นปกติบางทีเราก็ไว้ใจเกินไปจนลืมที่จะระแวดระวังอืม ครับ ค่ะ
ฉันนี่กลัวนะกลัวมากถ้าเกิดว่าเข้าเดี๋ยวต้องแบบเดินอ้อมค่ะคุณ ต้องระวังตัว

คือคือก็ อ้อมอ้อม อ้อมด้านหน้าค่ะคือ เขาบอกว่าสุนัขเนี่ยอย่าอ้อมด้านหลังนะเขาก็ จะแบบ เลือกไปดูร้านอื่นเลย อืม อืม อา
ยิ่งกังวลแล้วก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่